มีนักท่องเที่ยวที่ไปที่เกาะคำชโนธที่อุดรธานีนะฮะ
ก็ไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนะ
จุดที่มีพ่อค้าแม่ค้าอยู่ตามทางต่างนี่ก็มี

มีนักท่องเที่ยวไปเจออยู่จุดหนึ่งเขาบอกโอ้โหเขาไม่สบายใจ
ถึงขั้นมาตื้อมาบังคับจะให้ซื้อไม่ซื้อก็มาว่ามาอะไรอีกนะฮะ

เดี๋ยวทำไมพูดยากจังเลยนะ อะไร พูดยาก พี่พี่อย่าเพิ่งไป ไปนี่ฟ้า ปล่อยผมนะ ถ่ายเลยวิดีโออะ ผม เอฟลูกเล่นอะไรคะ ขอกันได้ไหมเนี่ย ได้ไปเลยอย่ามาว่าผม

ตัวอย่างกระซามดีอยู่แล้วนี่นะ

อย่าเข้าไป ผมบอกแค่นั้นเอง อย่ามาท้า เอามาให้ เจเน็ต อย่าพยายามอย่าให้มี อะไร

บ่มีบ่มีใครอยากมีเรื่องกับคุณหรอ คุยก็แล้ว แต่ค่ะ คุยกันแล้ว คุยแล้วใช่ไหม
คุยแล้วก็ไม่เป็นไร ถ้างั้นพวกคุณจะไม่ได้อยู่อะ บ่อยู่ก็ ไม่อย่าง
ก็อยู่ก็ไม่อยู่ค่ะไม่เป็นไร บ่เป็นอย่างก็อย่ามาคู่กัน
นี่เป็นคลิปที่พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ย
เขา ทะเลาะดุเดือดอยู่กับทางเจ้าหน้าที่อส นะที่เขาเป็นอสฝ่ายปกครองอำเภอบ้านดุงที่อุดรธานีนะฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านนะว่ามีคนเนี่ยมาขายลอตเตอรี่แบบนี้แบบนี้นะครับ
เขาก็เลยมาดูนะครับก็ต้องมาขอร้องไม่ให้ขายที่จุดตรงจุดที่ห้ามขาย
แต่ก็อย่างในคลิปนะฮะมีพ่อค้าลอตเตอรี่บอกว่าโอ้โหนี่คือประหลัดเนี่ยผมยังไม่กลัวเลย
เจ้าหน้าที่ก็ไปผลักอกไปที่นึงนะก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ก็มีคำถามตามมาเกี่ยวกับความเหมาะสมของพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ที่คำชโนธเนี่ยฮะว่า
ตกลงแล้วเนี่ยควรจะขายให้เป็นที่เป็นทางหรือว่าจะมาไล่ตามตื้อนักท่องเที่ยวแบบนี้
มันจะได้ไม่ได้แบบไหนยังไงนะครับ เราได้รับการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวที่มากราบสักการะ
พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าปฐุมานะฮะ ลักษณะแบบนี้ครับเขาบอกว่าเขามาเขาก็จะเจอแบบนี้เยอะเลย
ค่ะ นะฮะไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาจัดสถานที่เอาไว้ให้ขาย นี่ฮะ คือบางทีก็บังคับเดินตามตื้อให้ซื้อ อืม
ห้ามไม่ซื้อก็มีด่ามีว่าก็มีนะครับเขาก็มาดักรอนักท่องเที่ยวรอบทางเข้าเกาะคำชโนธ
หน้าห้องน้ำยังไปนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ติดป้ายไว้หมดนะว่าตรงนั้นไม่ใช่จุดขายตรงนี้
ห้ามไปขาย ก็ไม่ฟังนะฮะนักท่องเที่ยวบอกว่าคือการซื้อลอตเตอรี่นี่ความจริงมันก็เป็นสิทธิ์ของคนที่เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อนะ
ใช่ไหม ถูกต้องเนี่ยฮะเขาก็จะไปนั่งรออะไรแบบนี้นะครับ ไปบังคับเขาซื้อก็ไม่ได้ไง
คือ แล้วราคาก็แพงอะ เขาบอกอ่าอย่างเช่นใบหนึ่งมาเสนอขายเนี่ย ใช่
ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบบาทใบหนึ่งนะ ถ้าเป็นแบบรวมชุดเอาไว้ห้าใบนะ
ขายใบละแปดร้อยนะห้าใบแปดร้อยนะครับสิบห้าใบสองพันแปดอย่างเงี้ย
ถือว่าแพงมากจุดที่เขามีเอาไว้ให้ซื้ออันนี้มีนะฮะ
เดี๋ยวขอดูภาพจุดขายลอตเตอรี่ที่ทางเกาะคำชโนธเขาจัดเอาไว้ให้ตรงนี้นะฮะ
คือนักท่องเที่ยวบอกว่าเดี๋ยวเขาก็มาดูตรงนี้อยู่แล้วนะ
เพราะฉะนั้นคุณก็มารวมกันตรงนี้ได้ไหมเขาจะได้เข้าไปทำบุญกันอย่างสบายอกสบายใจนะ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหตรงนู้นก็เจอตรงนี้ก็เจอ แล้วเดินตามตื้อแบบ ค่ะ
ไปต่อว่าต่อขานเขาถ้าเขาไม่ซื้อนะฮะแต่ก็ดูเหมือนว่าไม่ค่อยเป็นผลเท่าไห
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าคือไปบอกเขาก็อย่างที่เห็นในภาพนั่นแหละ
ก็ต้องไล่จัดระเบียบกันเป็นวันไป

คือประมาณสามสี่ร้อยรายอะ